ครอบครัวนี้น่าจะอยากได้เงิน สามแสนสองหมื่น บาทคืนมา
เพราะว่าว่าที่เจ้าสาวค่ะตั้งคันได้สามเดือน
กดเงินบอกว่าพรุ่งนี้จะแต่งงานแล้วนะ
จะเอาเงินสามแสนสองหมื่นบาทไปจัดงานแต่ง
ปรากฏว่าเธอเป็นลมตื่นมาอีกทีค่ะ
เงินสามแสนสองหมื่นบาทมันหายไป
นี่ไงเขาเลยบอกว่าเขาเดือดร้อนค่ะคุณผู้ชม
เขาก็เลยแจ้งเหมาะแสให้ชาวเน็ตให้โซเชียลได้รับรู้กันนะคะ
แจ้งพิกัดนิดนึงจุดที่เขาทำเงินตกเนี่ยเป็นซองสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ก็คืออยู่ใกล้กับวัดละครธรรมย่านพลานกฝั่งทนกรุงเทพนะคะ
ช่วงเวลาที่ทำหายคือวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนสักประมาณ สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ทีมข่าวค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปบ้านที่เขาเตรียมจะจัดงานแต่งพรุ่งนี้เนี่ย
ก็คือหมู่บ้านหนองบัวอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะคะ
เป็นบ้านของว่าที่เจ้าสาวส่วนนี้เป็นคลิปคลิปเดียวที่เห็นในวันเกิดเหตุ
นี่เมื่อวานเราอันนี้อันนี้คลิปนะ เป็นคลิปเดียวคือมันไม่สามารถชี้เบาะแสอะไรได้เลยคลิปนี้
นอกจากจะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ต้องดูประกอบกันหลายจุดเพราะว่านี่มันมองไม่เห็น

เนี่ยแล้วรถบังพอดีผ่านไปผ่านมามีต้องมีเต็นต์อะเนาะ
แต่เอาล่ะเราลงพื้นที่ไปถามฝั่งเจ้าสาวกันหน่อยฝั่งแม่เจ้าสาวกันหน่อยว่าเอ๊ะ
เงินมันหายไปแล้วจะเอาเงินไหนจัดงานงานแต่งยังจะจัดไหม

เมื่อวานเราไปเลยนะอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ไปสถานที่จัดงานนี่แหละค่ะพบญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเนี่ยเต็มเลย
ก็ยังช่วยกันนะช่วยกันเตรียมสถานที่จัดงานแต่งแม่ของว่าที่เจ้าสาวยอมรับบอกว่า
ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวคือปลอบใจลูกสาวแล้วก็ปลอบใจว่าที่ลูกเขย
ก็คือก็ให้แง่คิดบอกว่าถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะมันทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้
เชื่อว่าหลังจากนี้ทั้งว่าที่ลูกเขยว่าที่เจ้าสาวก็คือลูกสาวของตนเองเนี่ยจะพบเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆและเอาล่ะ
แต่ถามว่ายังอยากได้เงินคืนไหม ก็ยังอยากได้ เงินคืนนะทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครพบเห็นนะก็ยังคงขอร้องเหมือนเดิม อยากสิ
ขอร้องใครพบเห็นหรือใครตั้งใจหยิบเงินไปหรือไม่ตั้งใจก็ดีเอาเงินมาคืนนะเอาเงินมาคืนเถอะ
เพราะไอ้เงินก้อนนี้ทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายเขาเก็บหอมรอมริบกันมาแรมปีกว่าจะได้เงิน สามแสนสองหมื่น บาท
คุณคือมันแย่มากนะคนเป็นลมแทนที่จะช่วยอะยังไปขโมยคืออันนี้
ต้องตรวจสอบจิตสำนึกในใจลึกดูให้ดีแล้วว่า

คือขอความร่วมมือถ้าใครเห็นเบาะแส
หรือขอความร่วมมือถ้าจิตสำนึกมันกลับมาแล้ว

ส่วนตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ